ต่อที่เรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยตำรวจต้องใช้เวลาสิบเดือนทีเดียวครับ
ในการจับกลุ่มคนร้ายเขาไปก่อเหตุตระเวนขโมยของนะสิบอำเภอสี่จังหวัด
แล้วก็รีสอร์ทของหญิงลีศรีจุมพลก็โดนขโมยโทรทัศน์ด้วย
โอ้โหนี่วิรกรรมเขาโชคโชนเขาบอกว่าก็หาเงินไปซื้อยาบ้าแล้วก็เล่นงานพนันนะครับ
ชื่อเขาพอนะนายสุดที่รักมั่นอุตส่าห์อายุสามสิบสี่ปี นะฮะ
ผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์ถูกตำรวจภูทรภาคสามนำตัวมาสอบปากคำเมื่อวานครับ
ของกลางเพียบเลยรถจักรยานยนต์ทีวีโทรศัพท์มือถือแล้วก็อื่นๆอีกหลายรายการทีเดียวนะครับ
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหารายนี้นะตระเวนไปก่อเหตุลักษัพตามรีสอร์ทและห้องพักรายวันในพื้นที่ สิบ อำเภอ สี่ จังหวัด
ก็มีนครราชศรีมาชัยภูมิลบบุรีแล้วก็บุรีรำ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจได้แจ้งบอกว่ามีการลักทรัพย์ในรีสอร์ทที่ลบบุรี แล้วคนร้ายเนี่ยพฤติกรรมมันคล้ายกันกับคนร้ายที่ติดตามอยู่
ก็เลยกระจายกำลังกันออกค้นหากระทั่งไปพบผู้ต้องหาคือนายสุดที่รักในอำเภอชัยบาดาลก็เข้าไปตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มได้
ซึ่งเป็นรีสอร์ทของหญิงลีศรีจุมพลนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ไม่มีการขอถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของคนที่ไปพักนั่นแหละนะครับ
แล้วก็พอขโมยของมาได้ก็จะไปตระเวนขายตามหมู่บ้านต่างไปขาย
เอาทีวีไปขายเอารถไปขายเอาเงินไปซื้อยาบ้าแล้วก็เล่นการพนัน
สูงสุดที่เคยขายได้ก็ สี่พัน ห้าพัน บาทต่อครั้ง
ตำรวจก็จะตรวจสอบประวัติก็พบว่านายสุธิรักษ์เนี่ยนะ

แล้วก็เคยถูกจับกลุ่มคดีรักทรัพย์มาแล้วสองคดี
แล้วก็ยาเสพติดอีกสองคดี
ล่าสุดก็มาก่อเหตุอีกนะครับ

ผ้าห่มเอาหมดทุกอย่างเลย